ส่วนในวันนี้ครับรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
ยืนยันการข่าวพบเครือข่ายของโกติ
เตรียมก่อเหตุลอบสังหารผู้นำประเทศนะครับ
พร้อมปฏิเสธจัดฉากการตรวจยึดอาวุธ
เพราะว่ามีอาวุธบางรายการไม่มีใช้
ผลตำรวจเอกศีวรารังศรีพรามนกุลรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
เปิดเผยถึงกรณีการเข้าตรวจยึดอาวุธปืนสงครามของเครือข่ายนายวุฒิพงศ์

โดยล่าสุดขณะนี้ก็อยู่ระหว่างการขยายผลของเจ้าหน้าที่ทหาร
ซึ่งจากการที่ได้พูดคุยกับผู้ต้องหาทั้งเก้ารายในวันเข้าตรวจค้น
ก็ให้การตรงกันนะครับว่าอาวุธทั้งหมดเป็นของนายโกติ
ที่นำมาฝากเอาไว้ตั้งแต่ช่วงการชุมนุมใหญ่ในปี สองพันห้าร้อย
และบางส่วนตรวจสอบพบว่าเป็นปืนที่ขโมยไปจากกองทัพในช่วงการชุมนุม
พร้อมยืนยันว่าการเข้าจับกลุ่มในครั้งนี้ไม่ใช่การจัดฉากหรือว่าการใส่ร้ายใคร
ตามที่ได้มีการตั้งข้อสงสัยเพราะว่าของกลางบางส่วน
อันนี้อันหนึ่งนะฮะอันที่สองก็คือ เดี๋ยวถ้าเขาส่งตัวให้เราก็ ก็คงจะทราบว่าเขาจะรับหรือปฏิเสธยังไง
ขณะที่พันตำรวจเอกกฤษณะพัฒนาเจริญรองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติยังออกมายืนยันนะครับว่า
ตำรวจพบหลักฐานว่าคนกลุ่มนี้มีความเคลื่อนไหวในการสะสมอาวุธเพื่อเตรียมลอบสังหารผู้นำประเทศ
โดยมีหลักฐานเป็นคำพูดขั้นตอนการตระเตรียมรวมถึงการซ่องสุมกำลัง
ซึ่งขณะนี้อยู่ระหว่างการขยายผลไม่สามารถเปิดเผยได้ภายในเวลานี้ ไม่ได้แจ้งข้อของการ ในในเรื่องของข่าวที่จะมีการลอบสังหารบุคคลสำคัญในประเทศนะครับ การข่าวมีนะครับหลักฐานก็มีนะครับในเรื่องของหลักฐานนั้นนะครับท่านต้องไปดูนะครับในเรื่องของการที่เราจะไปขู่กันโชคใครเราจะไปทำร้ายร่าง

อย่างที่นำเรียนว่ากฎหมายนะครับ
ถ้าเข้าข้อกฎหมายเข้าองค์ประกอบ

ครับ และในวันนี้นะครับตำรวจทหารและฝ่ายปกครอง
ยังส่วนที่กำลังเข้าตรวจค้นตู้คอนเทนเนอร์เป็นวันที่สาม
หลังสงสัยว่าอาจจะเป็นที่เก็บซ่อนอาวุธสงครามวัตถุระเบิดของเครือข่ายนายโกติ
ภายในก็มีตู้คอนเทนเนอร์รวมทั้งหมด สามพันแปดร้อย ตู้
ซึ่งการตรวจค้นวันนี้เจ้าหน้าที่ก็แบ่งกำลังออกเป็น ห้า ชุด
ปูพรมตรวจค้นทั้งหมด เจ็ด ชุดค้นไปแล้วกว่า หนึ่งพันเก้าร้อย ตู้
ก็ยังไม่พบตู้คอนเทนเนอร์เป้าหมายที่ถูกนำมาฝากไว้ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อย
ขณะที่การตรวจค้นตลอดทั้งวันยังไม่พบอาวุธสงครามวัตถุระเบิด
หรือว่าสิ่งผิดกฎหมายแต่อย่างใดครับ